มาหาพี่กำนันเขาแต่เช้ามีธุระอะไรหรือเปล่า
อ๋อ อัวจะมาให้พ่อกำนันเขาช่วยประชาสัมพันธ์

มีโรงงานเนี่ยนะเขาส่งเมล็ดพันธุ์ผักฟรีมาให้

อัวก็เลยคิดว่าจะมาแจกให้ชาวบ้านได้ไปปลูกกัน
เห็นเขาบอกว่ารับรองเรื่องได้ผลผลิตตามที่ต้องการด้วย

นะ อ่าอยากได้อะไร

นะ จ้า ขอขอบคุณเถ้าแก่หลายๆด้วยจ้าเด้อ หยิบได้เลย ยังไงก็อย่าลืมไปอุดหนุนร้านเถ้าแก่เฮงด้วยนะ
นะเอาอันนี้ไปไปไปเออ

เวลาชาวบ้านไปซื้อของที่ร้านนะ

มันบ่สามารถเปิดฤดูกาลหน้าได้

หมายความว่าเมล็ดพันธุ์เป็นหมันนะครับ

แล้ว เป็นหมัน อุ้ยได้ตั้งสามซองเลยเฮา

ผมมีเรื่องจะมาบอกกับทุกคนในเรื่องของเมล็ดพันธุ์วันนี้นะครับ
ถ้าทุกคนสังเกตหลังซองนะครับ
จะมีเขียนไว้ว่าไม่สามารถปลูกได้ในฤดูกาลถัดไป

เอามาแจก หวังเอาเมล็ดมาขายแม่นบ่
ทุกข่อยละหลงดีใจเบิด อืม
เฮ้ย ใครวะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย

เฮ้ย เฮ้ย เกิดมาเพิ่งเคยเจอผีตัวเป
น้องปอยทำไมเราไม่เจอน้าเขาตั้งแต่แรกนะ
จะได้ชวนกันไปหลอกไอ้หัวหน้าดอนให้มันกลัวราบคาบไปเลย
นี่ดูดิขนาดยังไม่แต่งหน้ายังน่ากลัวขนาดนี้เลยอะ
นั่นน่ะสิ เหมือนเหมือน
ไหนนะลองแลบลิ้นหลอกสิจ๊ะ
น้องปอยเห็นเหมือนที่พี่ต้อมเห็นไหม
น้องปอย น้องปอย

นะผี
น้ำผีทำอะไรฉันไม่ได้หรอก

ของปลอม
โดนผีหลอกเหมือนกันเลยนี่เมื่อคืนผมก็โดนมาสดๆร้อนๆเลยครับ
ที่บ้านพัก นี่ผมถ่ายรูปไว้ด้วยนะ

เสียงผีตัวนั้นนะครับ กรีดร้องโหยหวนน่ากลัวมาก

วันนี้ผมก็เลยตั้งใจจะมาทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้เขานะครับ
เผื่อว่าเขาจะได้ไปผุดไปเกิดสักที ดี
ดีโยม ขออนุโมทนาบุญนำเด้อ
เอก คุณปอยเขายังใช้เปลือกกล้วยอยู่ไหม
ไม่น่าใช้หรอกครับ ยังไงก็ต้องทิ้งอยู่ดี
ถ้าอย่างนั้นผมขอเลยไหมครับ จะเอาไปทำเป็นปุ๋ยหมักให้ชาวบ้านนะครับ
ไอหัวหน้าดอย ชีวิตฉันไม่เคยสงบสุขเพราะนายเลย
คิดแล้วก็น่าโมโห เจอนายทีไรมีแต่ซวย
ขอบคุณมากเลยนะเอกนี่คุณปอยตั้งใจเก็บเปลือกกล้วยใส่ถุงให้ผมไปทำปุ๋ยขนาดนี้เลยเหรอ
จะบอกดีหรือเปล่าวะว่าแอบเอามาให้
คุณปอยนี่ก็เป็นคนน่ารักเนอะ

โห นอกจากซอยยายซื้อกล้วยแล้ว ก็ยังมาซอยเฮ็ดปุ๋ยอีก
ใจดีแบบเนี้ยนางฟ้าชัดๆเลย
อะไรที่ทำเพื่อชาวบ้านทุ่ง ถึงจะเหนื่อยแต่ก็มีความสุขจ้ะ

ចា។

น้องปอยอยู่ไหน พูดอะไร
ไม่ได้ยิน อุ้ย
วิหลง ป้า ปอยอยู่ไหน ใส่ถุงมือ

นี่ไงถุงมือ มีอะไรหรือเปล่าครับ ไม่มี ไม่มีอะไร เดี๋ยวฉันใส่ถุงมือข้างเดียวก็พอ เอ่อ หยิบที่ข้างเดียวก็ได้ค่ะ
ผมว่าไม่ดีนะครับใส่ถุงมือข้างเดียว
เราควรจะใส่ถุงมือสองข้างนะครับ เผื่อว่าเราจับขี้จับอะไรไปแล้วเชื้อโรคเยอะนะครับ
อีกอย่างหนึ่งนะครับ คุณปอยบอกเองไม่ใช่เหรอครับว่า
ถ้าเกิดว่ามือเลอะขี้ตามซอกตามอะไร เราจะทานอะไรไม่ลงทั้งวันนะครับ

นี่ฮึบ กระชับไหมครับ

ชับหรือแฉะ
อืม เรียบร้อยครับ

ไปฮะ
โชคดีจริงๆไม่เปียก

คุณดาน คุณไม่ผ่านการประเมินครั้งนี้

ด้วยโรคจากพิษสารกำจัดศัตรูพืชนะ
พ่อเวลาไปแล้ว